วันหยุดแบบนี้เราก็ต้องเริ่มต้นด้วย
ประเด็นทางการเมืองกันก่อน
โอ้โหเมื่อวานเนี่ยมีโทรศัพท์เครื่องเดียวแทบจะไม่
ดิฉันต้องเปิดคอมด้วยแล้วก็เปิดมือถือด้วย

แต่จะสวิตช์ไปสวิตช์มามันฟังไม่ครบถ้วนนะ
ใช่ มันต้องยังไงล่ะคะทีนี้
กำลังฟังพักนี้อยู่อ้าวพักนี้มาแล้วทำยังไงดีเนี่ย
ต้องมีสัก สี่ห้า เครื่องคุณจะได้ไว้ฟังให้ครบเกือบทุกพักนะครับ
แต่เมื่อวานที่พักใหญ่เขาขึ้นเวทีในการปราศัย
ถือว่าเมื่อวานเป็นการประกาศคำมั่นสัญญา และก็เป็นการทิ้งทวนเรื่องของการปราศัยใหญ่เกี่ยวกับนโยบายของแต่ละพรรค
ถ้าบอกไม่ครบทุกพักต้องขออภัยด้วย
เอาสี่พักใหญ่ที่เมื่อวานเขาขึ้นเวทีปราศัยกันก่อน
เพื่อไทยประเด็นก็คือเอาลุงคืนไป
เพื่อเลือกเพื่อไทยให้แบบถล่มทลาย
เพื่อเป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาลอันนี้เพื่อไทยนะครับ
ประชาธิปัตย์ปราศัยที่ลานคนเมือง
ประชาชนเป็นใหญ่ประชาธิปไตยสุจริตเข้มแข็ง
เลือกประชาธิปัตย์จัดตั้งรัฐบาล
พลังประชารัฐสนามเทพหัสดิน
เมื่อวานนี้ประเทศไทยจะไม่ล้มอีกต่อไป

เรากำลังร่วมทำประวัติศาสตร์ให้ประเทศให้ดีกว่าเดิม
ส่วนที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาเดินขึ้นเวที
ผมจะยอมตายเพื่อแผ่นดินผืนนี้

ในเวทีสุดท้ายก่อนที่จะเลือกตั้งกัน
อีกพักใหญ่พักหนึ่งอนาคตใหม่ที่สนามกีฬาเวทหนึ่ง

ยุติวงจรการรัฐประหารให้ได้
อนาคตใหม่เป็นพักสุดท้ายที่เลิกช้าสุดสี่ทุ่มครึ่ง
ผมว่าเขาก็ดูเวลานะให้มันเหลื่อมกันหน่อย
จริงเมื่อวานนี้ฉันผ่านตรงไทยญี่ปุ่นดินแดงพอดีค่ะ
คุณผู้ชมโอ้โหประตูแรกเจอพักเพื่อไทยก่อนคนก็ไปเยอะ

เพราะฉะนั้นเส้นดินแดงตรงนั้นตรงหน้าไทยญี่ปุ่นดินแดง

เอาล่ะพร้อมไปทบทวนกันหรือยัง
ว่าเมื่อวานเขาทิ้งทวนนโยบายกันไว้อย่างไรบ้าง
ปลุกใจประชาชนในการไปเลือกตั้งพักเขากันอย่างไรบ้างนะครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแหม่เซอร์ไพรส์ใหญ่จริงๆเมื่อวานมาขึ้นเวทีแห่งนี้ ค่ะ
ได้กล่าวกับพี่น้องประชาชนแล้วก็มีเพลงประจำของท่าน
เพลงนะหนึ่งหยุดตรงนี้ที่เธอ
และอีกเพลงหนึ่งของพี่เบิร์ดทงชัยนะเพลงอะไรนะ
ที่ไว้เปิดตอนท้ายทุกครั้งเลยนะฮะแล้วก็ตอนที่ไปต่างจังหวัดเนี่ย
ก็มักจะเปิดเพลงนี้ ให้คุณผู้ชมไปฟังบรรยากาศกันก่อนครับ ค่ะ ค่ะ เอาขอเสียงดังๆ รักจนหมดใจ
ขอบคุณฟ้า ที่ให้มาพบกัน ขอบคุณทุกคน ขอบคุณในกำลังใจ

ผมตอบสนองให้ท่านไม่น้อยไปกว่าที่ท่านให้กับผม
ผมให้ท่านทั้งชีวิตและจิตใจ
ผมจะยอมตายเพื่อแผ่นดินผืนนี้
มีมีช็อตที่เหมือนกับเสียงเครือ ครับ

ก็ซึ้งก็มีดุดันก็มี
ร้องเพลงก็มียิ้มแย้มแจ่มใสก็มีนะครับ
แล้วก็บอกว่าถ้าเราจับมือกัน หกสิบแปด ล้านคน

ลุงอยู่มาห้าปีรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อะไรคือปัญหาและอุปสรรคที่ต้องช่วยกันแพ่วถางทางให้โล่งขึ้นไป

ทำให้บ้านเมืองสงบสุขเป็นสิ่งที่สำคัญ
ต้องทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน
นี่คือคำพูดส่วนหนึ่งของผลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ

แผ่นดินที่ให้ผมเกิดให้ผมกินอยู่

ผมต้องรักษาแผ่นดินผืนนี้ไว้
ให้กับลูกหลานของเราในอนาคต
และอีกเพลงหนึ่งที่เปิดตอนท้ายก่อนที่นายก
ขออภัยในบนเวทีนี้ก็ต้องเป็น
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์พลังประชารัฐ

จับมือไว้แล้วไปด้วยกันของพี่เบิร์ดทงชัย

ค่ะกองเชียร์ก็เยอะเลยนะ

พอมาทีก็มาแบบนี้เลยนะคะ
อันนี้พรรคพลังประชารัฐเมื่อวานนี้
ตอนเข้าเวทีเนี่ยโอ้โหคนมอบดอกไม้กันเยอะเลยนะครับ

ประชาธิปัตย์ที่ลานคนเมือง
เปิดเวทีปราศัยสถานที่แห่งนี้
เพื่อถือว่าเป็นเวทีทิ้งทวนในเขตพื้นที่กรุงเทพนครนะครับ
ระดมขุนพลผู้ใหญ่แก่นำผู้สมัครสอสอของพัก
ผลัดเปลี่ยนกันขึ้นเวทีปราศัย
อย่างเช่นนายชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรค
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์นายกรจาติกะวนิช
นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพัก
ยืนยันแบบนี้ครับว่าพักพร้อมเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
และขอให้ประชาชนอย่าลังเลใจที่จะเลือกพักประชาธิปัตย์
พร้อมยืนยันว่าส่วนตัวกับพลเอกประยุทธ์ไม่มีปัญหาอะไรกัน
แม้ห้าปีที่ผ่านมาไม่เคยเห็นด้วย
แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นปฏิปักต่อกัน
คำพูดเหล่านี้สำคัญนะเพราะเป็นเวทีสุดท้ายเนี่ยนะฮะ
ฟังเสียงนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพรรคหน่อยครับ
ขณะนี้มีพักการเมืองกลุ่มหนึ่ง
เขาตั้งตัวเตรียมขัดแย้งอย่างเต็มที่แต่ไม่ใช่กับผมแล้ว
ขัดแย้งกับใครครับ ขัดแย้งกับการสืบทอดอำนาจ
เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของความขัดแย้งหลังจากการเลือกตั้ง

มันจะเป็นเรื่องของปัญหาการสืบทอดอำนาจ
ผมถึงอธิบายหลายครั้ง
ว่าวันที่ผมพูดถึงท่านพลเอกประยุทธ์
ไม่มีปัญหาอะไรส่วนตัวเลย
ผมต้องขอบคุณท่านที่ท่านเคยทำงานให้ผม
และ ห้า ปีที่ผ่านมาแม้ผมไม่เห็นด้วยกับหลายเรื่องที่ท่านทำ
ผมไม่เคยคิดว่าเราจะต้องเป็นปฏิปักษ์กัน
ผมก็เรียนรู้ผมก็มีประสบการณ์
ผมให้ความมั่นใจครับ

นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะประกาศแล้วว่าไม่เกรงใจใคร
ผมถึงไม่ตอบคำถามสื่อวันนี้ยังถามอยู่อีก
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้จะร่วมกับใครจะสนับสนุนใคร
ไม่ครับเป็นแกนนำรัฐบาลพาประเทศเดินหน้าสู่จุดหมายอย่างเดียว
หมดเวลาเผด็จการหมดเวลาคนโกง
ถึงเวลาประชาธิปไตยสุจริตเดินไปด้วยกัน
ประชาธิปัตย์ถือว่าเป็นพักหนึ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญนะ
แต่ว่าทางประชาธิปัตย์เองก็ประกาศว่าพร้อมจะเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็เมื่อวานขึ้นเวทีประสัยภายใต้แนวคิดประชาชนเป็นใหญ่
ประชาธิปไตยสุจริตเศรษฐกิจเข้มแข็ง
เลือกประชาธิปัตย์ตั้งรัฐบาลนะครับ
นายพิสิทธิ์พูดอย่างเข้มข้น
บอกว่าจะนำการเมืองออกจากวงจรอุบาตให้ได้นะครับ
เราสามารถทำงานได้ทันทีโดยไม่ต้องสแกนอะไรอีกแล้ว
เพราะมีแผนงานที่ครบนะครับ

แล้วก็ขึ้นเวทีด้วยนั่นก็คือนายพริษฐ์วัชรสิน
หรือว่าคุณไอติมนั่นเองหลานชายคุณอภิษฎนะครับ
ก็ปราศัยถึงเหตุผลต่างที่คนรุ่นใหม่เจ็ดล้านกว่าคน
จะต้องตัดสินใจระหว่างความสะใจชั่วครู่
กับการเปลี่ยนแปลงที่ทำได้จริงและยั่งยืน

นโยบายเขาทำได้จริงและเห็นผลระยะยาว
เมื่อวานถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีที่สำคัญนะครับ
อีกหนึ่งเวทีดุเดือดเข้มข้นไม่แพ้กันนะคะคือ

ก็มีแกนนำพักมาร่วมปราศัยกันคับข้างเลย
และแน่นอนค่ะหนึ่งในแคนดิเดตนายก

บอกว่าพักเพื่อไทยพร้อมที่จะพาคนไทยออกจากความทุกข์
ออกจากปัญหาที่คนไทยประสบมากว่าสี่ปี
และ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ก็ได้เวลาคืนความสุข

เชิญชวนให้คนไทยไปใช้สิทธิ์ของตัวเอง
ไปพกปากกาไปเลือกตั้ง
อย่าให้มีการสืบทอดอำนาจต่อไป

เปิดปราศัยภายใต้คำขวัญเอาลุงคืนไป
เลือกเพื่อไทยให้ถล่มทลายเป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาล
เหตุผลที่ประชาชนจะต้องเลือกก็คือเลือกเพื่อไทยเพราะเราเข้าใจอนาคต
เลือกเพื่อไทยเพราะหัวใจคือประชาชนเราเข้าใจปัญหาประชาชน
เราเป็นนักบริหารมืออาชีพรับใช้ประชาชนไม่เคยขู่ตะคอกประชาชน
คุณหญิงสุดารัฐบอกแบบนี้
เลือกเพื่อไทยเพราะเราเข้าใจวิธีทำทำเป็นทำได้
และจะพาประชาชนไปสู่อนาคตได้
อีกหนึ่งประโยคที่สำคัญบอกไอ้พวกที่มาขู่ว่าเพื่อไทยจะมาแล้ว
จะไม่สงบไม่เป็นจริงเราต้องการความสงบเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ไอ้ที่ไม่สงบมันทำกันเองทั้งนั้นแหละ
อันนี้เป็นคำพูดของใครรู้ไหมคุณนายชัดชาติสิทธิพันธ์
นะครับเมื่อวานเพื่อไทยก็เข้มข้นเนี่ยเวลาที่คนไปเจอกับคุณหญิงสุดารัฐนะ
มักจะเข้าไปกอดและร้องไห้เห็นภาพแบบนี้ประจำ
คุณหญิงสุดารัฐก็เปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้
ในทุกเวทีดีเบตนะบอกว่าประชาชนเดือดร้อน
ใครมาถึงก็มาเล่าเรื่องราวระบายความทุกข์ให้ฟัง
แล้วก็กอดแล้วก็ร้องไห้ทุกทีเลยสงสารประชาชน
อันนี้ในส่วนของพักเพื่อไทยนะครับใช่ค่ะ
เรายังอยู่กันที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงคุณผู้ชม
ถัดมาอีกประตูหนึ่ง เมื่อวานเสียงไม่ตีกันหรอคุณ
โอ้โหคือคนเยอะมากค่ะ
แล้วแต่ละที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยหรือว่าอนาคตใหม่
ก็เยอะมากนะคุณแต่มันมีช่วงหนึ่งนะ
ที่ตัวแทนแต่ของพักอนาคตใหม่ก็ขึ้นพูด

ที่แคนดิเดตนายกก็คือคุณธนทร

แล้วคุณธนทรก็ฮหนึ่ง
หมายถึงว่าคะแนนผมเนี่ยจะนำเป็นอันดับหนึ่ง
พอบอกอยู่สาราหนึ่งมันเป็นอีกงานแล้วนะฮะ
ใช่แล้วทีนี้คุณธนทรก็ย้ำถึงจุดยืน
บอกว่านี่คือผมต้องการก้าวข้ามความขัดแย้ง
แล้วก็บอกนะว่าผมไม่ได้เป็นนายกของคนเสื้อเหลือง
ผมไม่ได้เป็นนายกของคนเสื้อแดง
แต่ผมจะเป็นนายกของคนทุกคน

แล้วก็พูดแบบนี้เลือกอนาคตใหม่ได้สอสอหน้าใหม่
ได้ธนทรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นนายก
เป็นแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นเหตุแห่งการเปลี่ยนแปลง
และนายกแห่งความหวัง

ก็เมื่อวานอนาคตใหม่ก็ถือว่าเปิดเวทีปราศัย

เลือกอนาคตใหม่อย่าให้ประเทศไทยเหมือนเดิม
แล้วก็คุณธนทรก็ปราศัยอยู่ถึงประมาณทั้งสี่ทุ่มครึ่ง
หลังจากนั้นคุณช่อคุณพันนิกา

เซลฟี่ด้วยกันเขาก็ให้เวลาอีกหนึ่งชั่วโมง

ก็ถือว่าปราศัยดึกหน่อยนะสำหรับพักนี้

อยู่ในพื้นที่รอบรั้วใหญ่เดียวกัน

โอ้โหอนาคตใหม่ถล่มทลายนะเยอะมาก
ว่าใครเป็นคนขึ้นพูดของแต่ละพัก
ถ้าพักเพื่อไทยคุณหญิงสุดารัฐขึ้นพูด
ถ้าคุณธนทรของอนาคตใหม่ขึ้นพูดเนี่ย
คนก็เปลี่ยนไปดูที่อนาคตใหม่

หน้าโกรธหัวใจกดไลค์ ดูเดือด
เห็นชัดอย่างพักพลังประชารัฐนะ

ขึ้นเวทีโอ้โหสองหมื่นสามหมื่นเนี่ย

ถึงเหตุผลที่ต้องเลือก
พรรคอนาคตใหม่เพราะว่าช่วงสุดท้ายเนี่ย

สำหรับพักอนาคตใหม่ไม่มีคำว่ายุทธศาสตร์
มีแต่เรียกร้องให้โหวตด้วยความหวัง
โหวตเพื่ออนาคตโหวตให้ประเทศไทยนะครับ
นี่เป็นคำพูดของนายปียบุตร
ส่วนนายธนทรก็เน้นย้ำยุติสามอย่าง

ไม่เห็นแก่ประชาชน นี่นะฮะก็คือของสี่พรรคใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับอีกพรรคหนึ่งเราก็ต้องจับตามองเพราะ
นี้ก็ถือว่าสำคัญนะภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย

พักไม่ได้จับมือหรือทำข้อตกลงกับใคร
เพื่อกำหนดการเมืองหลังการเลือกตั้ง

ขอให้เชื่อมั่นว่าจะไม่มีอิทธิพลใด

นอกจากเสียงของประชาชน
เช่นเดียวกับพักชาติไทยพัฒนา
นางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าพัก
สามารถรวบรวมเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาล
ส่วนพักชาติไทยพัฒนายังไม่มีพักใด
ทาบทามให้เข้าร่วมเป็นรัฐบาล
และพักไม่มีเงื่อนไขใด
เป็นพักขนาดกลางขอเจียมเนื้อเจียมตัว
นี่คุณกัญจนานะครับ นี่ก็เป็นแต่ละพรรคนะครับที่เมื่อวานเนี่ยก็ถือว่า
ปล่อยพลังในช่วงวันสุดท้ายของการปราศัยนโยบาย
บางพักไม่ได้จัดเวทีปราศัยใหญ่แต่ก็ยังคงเดินพบพี่น้องประชาชน
ส่วนวันนี้ก็จะเป็นวันสำคัญเพราะว่าหลายพักนัดกันแล้วนะ
ว่าจะขึ้นรถแห่ เออ ดาวกระจายไปทั่วนะครับ แล้วก็ถึงประมาณสักห้าโมงก็จะ เลิก ดาวกระจาย ทั่วเมืองนะ ใช่ๆ ค่ะ
เพราะว่าหกโมงเนี่ยจะหาเสียงกันไม่ได้แล้ว นะครับ ส่วนเมื่อวานนี้อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญมากๆ ก็คือที่ฮ่องกง ได้แล้ว
ฮ่องกงมีการจัดงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสระหว่างนางสาวแพทองทานชินวัฒน์บุตรสาว
แล้วก็นายปิตัก ปิตักสุขอปิตกสุขสวัสดิ์ ซึ่งนายทักษิณและก็นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับได้เดินทางไปร่วมงาน
และบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่น จนกระทั่งช่วงเย็นนะครับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดี ค่ะ
เสด็จไปเป็นประธานในงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสพร้อมประธานโอกาส ให้บ่าวสาวได้ถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
อกจากนี้ภายในงานได้มีเหล่าบุคคลที่มีชื่อเสียงเดินทางไปร่วมงานอย่างคับข้าง
เช่นนายคชาภาตันเจริญ คุณมดดำ คุณชมพู่อารยาเอฮาเกต แล้วก็ร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์ อดีตหัวหน้าพรรคไทยรักษาชาตินะครับ
วันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในภาพหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ เรื่องของการแต่งงานของ ลูกของคุณทักษิณชินวัตรนะครับ ค่ะ